คดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะ

ประเด็นสำคัญก็คือทางครอบครัวของน้องเมย์
อยากจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ก็จะมีคำต่างเกิดขึ้นมาเรื่อย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยรวบรวมย้อนไป
เหตุการณ์นี้ตั้งแต่ต้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ล่วงเลยมานานกว่าสองเดือนแล้ว

ให้กับดวงวิญญาณของน้องเมย์
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการ
ที่จบชีวิตลงอย่างปริศนา
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา

เป็นวันที่คนในครอบครัวตัญการ

อาศัยกระบวนการยุติธรรมพิสูจน์
เพื่อเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด

ไม่ได้จบชีวิตลงเพราะปัญหาสุขภาพ
ตามที่กองทัพได้เคยชี้แจงไว้

ที่อยู่ในโรงเรียนเตรียมทหารมากกว่า

ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ครั้งหลังสุดที่ยืนยันชัดเจนว่าการตรวจชิ้นเนื้อน้องเมย

จนร่างกายรับไม่ไหวและสิ้นลม
ซึ่งจะใช้เป็นหลักฐานเด็ดในการดำเนินคดีทางกฎหมาย
และยังไปสอดคล้องกับผลการตรวจก่อนหน้า
ที่ชี้ชัดว่าพบรอยบอบช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการถูกทำร้ายจนกระดูกหายปลาร้า
และซี่โครงหักตับและม้ามมีเลือดคั่ง
จากอาการป่วยต่อเนื่องตามที่หน่วยงานต้นสังกัดเคยกล่าวอ้างไว้
ยิ่งการตั้งโต๊ะแถลงของพลอากาศเอกชวรัตน์มารุ่งเรือง
รองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเมื่อสี่วันก่อน
ที่ฝันทงว่าการตายของน้องเมย์
ไม่ได้เกิดจากระบบทำรงวินัย
ไม่มีผู้ใดสั่งลงโทษหรือทำร้าย
อันนำพาไปสู่ความตาย
โดยอ้างผลการตรวจจากแพทย์พยาธิวิทยา
ที่ยืนยันพบเซลล์หัวใจผิดปกติ
สรุปเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

ก็ยิ่งย้อนแย้งกับความรู้สึกของคนเป็นญาติ
ที่ไม่อาจจะนิ่งทนได้
แต่ทว่าหลังเสร็จสิ้นกระบวนการชี้แจงจากฝ่ายทหาร
ครอบครัวน้องเมย์ก็ไม่ได้มีการตอบโต้รายวันแต่อย่างใด

และไม่มีความเคลื่อนไหวจากคนในครอบครัวตัญการ
มีแต่การโพสต์เฟซบุ๊คของคนเป็นแม่
ที่ระบายความในใจแบบตรง
ในมุมมองธรรมะย่อมชนะอธรรม
สะท้อนได้จากบทสวดชะยันโต
ภาวนาขอให้ชนะมาร

สังคมจึงได้เห็นภาพครอบครัวตัญการ
หอบหลักฐานเดินขึ้นโรงพักเมืองนครนายก
หวังพึ่งพากระบวนการยุติธรรม
ให้พิสูจน์ความจริงการตายของน้องเมย์
ที่ยังค้างคาใจคนในบ้านตัญการ
ญาติพี่น้องทุกคนเชื่อว่า
ของแบบนี้ใครทำอะไรไว้
ก็ย่อมได้รับผลกรรมที่ตัวเองกระทำ
อย่างน้อยก็เพื่อให้ดวงวิญญาณของน้องเมย์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน